ขันธ์ที่บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่าค่ะ อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า คน แม่อายุ หกสิบเก้า ปีค่ะ ตอนนี้โรคประจำตัวของแกก็คือมีนิ่วในถุงน้ำดี มีโรคหอบ ความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดค่ะ
เขาไม่ยอมมีครอบครัวเขาอยากดูแลแม่ก่อนพี่น้องก่อนยังลำบากอยู่
ถ้ามีครอบครัวก็ทางบ้านก็ยังลำบากกันอีก

ไอเป็นคนดีครับช่วยเหลือครอบครัวเป็นเสาหลัก

พี่หนูใส่เหล็กมาสิบปีแล้วค่ะ
จริงมันกำหนดเอาออกตั้งแต่ห้าปีที่แล้วค่ะ

หนูอยากหาเงินเพื่อไปเอาเหล็กออกให้พี่ชายค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าหนูจะหาเงินมาผ่าตัดให้แม่เอง

มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบกล้าว
เกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่ง
นตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

ตอนนี้หลังเคารพทงชาติแล้ว

รายการเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะนะครับ
แค่ร้องให้ครบสิบเพลงเนื้อเพลงถูกต้องหมดนะครับ
รับไปเลย หนึ่ง ล้าน บาท หนึ่งล้าน บา
แจกกันไม่อั้นค่ะแจกกันมานานแล้วค่ะ
เท่าไหร่ก็ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมที่รัก
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็เหมือนกันนะคะ
สามารถสมัครมาได้ถ้าไม่อยากสมัครมาแค่ดูเนี่ยก็ถือว่าได้บุญแล้วค่ะ
ครับคุณเป๊กกี้เชื่อไหมครับว่ารายการของเรานี่นะครับ
ทุกครั้งที่เราบันทึกเทปแม้ว่าจะผ่านไปแล้วหลายปี
มีเพื่อนผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับก็มาถามว่าเนี่ยดูรายการของเราแล้ว
โอ้โหน่าสงสารมากเลยอยากจะช่วยเหลือชื่อน้องสตางค์

ก็เลยไปถามทีมงานว่าน้องสตางค์เนี่ย ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ

คืออาจจะไปดูย้อนหลังหรือว่าอะไรอันนี้ไม่ทราบ
แต่ว่าทุกครั้งที่มีการแพร่ภาพออกไปเนี่ย
ในเรื่องของความเมตตาในเรื่องของจิตใจที่อยากจะช่วยแล้วเนี่ย
ไม่มีวันหมดไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้ว
นี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับแฟนรายการทุกท่านเลยนะคะ
ที่ดูแล้วแล้วก็มีน้ำใจนะคะที่อยากช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าแข่งขันเด็กหรือว่าผู้เข้าแข่งขันผู้ใหญ่ค่ะ
ทุกคนค่ะมีความต้องการแบบเดียวกันหมด
นั่นคือต้องการเงินทุนไปสู้ชีวิตค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ครับ
ชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องการโอกาส
ชีวิตมนุษย์ทุกคนมีครอบครัวที่ต้องดูแล
ครอบครัวที่พอลืมตาอ้าปากได้นั่นก็ถือว่าโชคดีไป
แต่ครอบครัวทุกครอบครัวส่วนใหญ่ที่มาในรายการของเรา
ทุกคนประสบปัญหาหมดค่ะคุณผู้ชม
เหมือนครอบครัวนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพชีวิตกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวไอรดา
นามสกุลนินดำ ชื่อเล่นชื่อไอค่ะ
อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่บ้านที่หนูอยู่เป็นบ้านเช่าค่ะอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคน
มีแม่ มีหนู มีพี่ชายสองคน แล้วก็หลานชายอีกหนึ่งคนค่ะ
แม่ชื่อสวัยค่ะอายุหกสิบเก้าปีค่ะ
ตอนนี้โรคประจำตัวของแกก็คือมี นิ่วในถุงน้ำดีมีโรคหอบ
ความดันโลหิตสูงแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดค่ะ
ที่น่าห่วงที่สุดก็คือนิ้วในถุงน้ำดีค่ะ
หมอเขาบอกว่ามันอักเสบต้องไปผ่าตัดค่ะเป็นอันตรายสำหรับแม่ค่ะ
ฉันชื่อสวัยจ้าอายุหกสิบเก้าปี
ไอเป็นคนนิสัยดีจ้ะห่วงแม่ห่วงพี่น้องทุกคน
เขาไม่ยอมมีครอบครัวเขาอยากดูแลแม่ก่อนพี่น้องก่อนยังลำบากอยู่
ถ้ามีครอบครัวก็ทางบ้านก็ยังลำบากกันอีก
เพราะว่าพ่อก็ไม่มีแล้วไง พ่อเขาเสียไปสิบสามปีแล้ว
คนที่สองคือพี่ชายคนโตของหนูค่ะชื่อน้อยค่ะ อายุห้าสิบปีแล้วค่ะ
ป่วยเป็นโรคถุงลมโป่งพองแล้วก็แกหูตึงหูไม่ได้ยินแล้วค่ะ
ที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองนะคะไม่ได้มาจากการสูบบุหรี่ค่ะ
แต่เกิดมาจากการเผาถ่านค่ะที่บ้านเผาถ่านขายค่ะ
หูก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ ปอดอุดตันไอไอทุกวันทุกคืนนะต้องไปพ่นยาที่โรงพยาบาล
ตีสามตีสี่ก็ต้องไป รักน้องมากดูแลดีมากดูแลพี่คนนั้นดีมาก
เพราะว่าให้บีบให้นวดอะไรก็ทำให้ได้
คนที่สามชื่อเล่นชื่อโก้ค่ะเป็นพี่ชายคนที่สองค่ะ
อายุ สี่สิบห้า ปีค่ะพี่โก้แขนหักค่ะ
เพราะเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุล้มลงบนฟุตบาทค่ะบนถนนนะคะ
ไอเป็นคนดีครับช่วยเหลือครอบครัวเป็นเสาหลัก ดูแลทุกคนในครอบครัวครับ
เมื่อก่อนผมทำก่อสร้างรับจ้างทั่วไปครับแต่ว่ามาประสบอุบัติเหตุ
แค่นี้มันล้าวตั้งแต่ทำก่อสร้างแล้วเพราะว่าเสาเหล็กมันล้มทับ
นี่พอมาเดินมันลื่นผมมันต่างระดับ พอแขนค้ำปุ๊บมัน ละเอียดเลย
ก็เลยทำอะไรไม่ได้ ร่างกายก็ซีกหนึ่งไร้ความรู้สึก
เหล็กมีตลอดแขนนี้เลยครับแทนกระดูกเลย
ถ้าเอาออกปุ๊บก็ต้องใส่กระดูกเทียม
หมอบอกว่าให้เอาออกตั้งแต่ห้าปีที่แล้วครับแล้วก็ใส่กระดูกเทียม
แต่เนื่องจากไม่มีกำลังเงินก็เลยทิ้งไว้วันนี้เลย
ถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยคือปวดหมดเลยทั้งตัวทรมานมากครับ
พี่หนูใส่เหล็กมาสิบปีแล้วค่ะจริงมันกำหนดเอาออกตั้งแต่ห้าปีที่แล้วค่ะ
แต่ไม่มีเงินไปเอาออกค่ะหนูอยากหาเงินเพื่อไปเอาเหล็กออกให้พี่ชายค่ะ
อีกคนนึงเป็นหลานชายค่ะ อายุ สิบสาม ปีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ค่ะ
เป็นลูกของพี่ชายที่ติดอยู่เรือนจำอะค่ะ
เนื่องจากพ่อแม่ของน้องเขาแยกทางกันค่ะก็เลยให้หลานมาอยู่กับพวกหนู
น้องก็เป็นเด็กไม่ดื้อช่วยที่บ้านทำงานค่ะเป็นเด็กเรียนเก่ง
หนูก็อยากเห็นน้องได้ดีค่ะอยากเห็นน้องได้ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
ทุกวันนี้หนูมีอาชีพรับจ้างทำเห็ดค่ะหนูได้เงินวันละสองร้อยบาทค่ะ
นอกจากนี้หนูยังปลูกพืชผักสวนครัวค่ะเพื่อนำไปขายที่ตลาดค่ะ
ได้ครั้งหนึ่งประมาณห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ส่วน
พี่ชายของหนูสองคนทำงานหนักไม่ไหวค่ะ พี่เขาสองคนก็เลยรับจ้างเลี้ยงไก่ค่ะ เป็นไก่ชนค่ะ
แล้วก็มีไก่ของตัวเองเพื่อนำไว้ขายด้วยค่ะ หนูก็ไปช่วยพี่เลี้ยงไก่ค่ะ
สำหรับหนูเองหนูเครียดค่ะแต่ แม่กับที่บ้านไม่เคยรู้ค่ะหนูเคยร้องไห้เลยค่ะ
แบบแอบไปร้องคนเดียว ไม่อยากให้แม่รู้
กลัวแกเป็นไรอะค่ะ หนูไม่อยากให้แม่เป็นไรเลยค่ะไม่อยากให้แม่เจ็บปวด
แม้แต่แกเป็นไข้หวัดอะค่ะแกไอแบบนี้หนูยังรู้สึกใจไม่ดี
เพราะสำหรับหนูตอนนี้มีแค่แม่กับพี่ชายค่ะ หนูยังไม่อยากให้แม่แกเป็นไรค่ะ
หนูอยากให้แม่ได้รู้จักคำว่าสบายบ้างค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าหนูจะหาเงินมาผ่าตัดให้แม่เอง
ขอบใจมากนะลูกนะที่ช่วยแม่
แม่จะได้หายจะได้อยู่นานๆ

หนูก็รักแม่จ้ะ เออรักมาก

มาพบกับน้องไอครับเพื่อแม่เพื่อพี่เพื่อหลานจะขอสู้งานเพื่อความสุขสบายของครอบครัวเชิญพบกับไอครับเชิญครับ

สวัสดีครับน้องไอสวัสดีครับสวัสดีครับ ยืนตรงกลางนี้เลยครับน้องไอครับ
ดูในภาพชีวิตดูเหมือนไอจะตัวใหญ่มากเลยพอมายืนตรงนี้ตัวเล็กจังอายุเท่าไหร่แล้วคะ

ตาด้วยเป็นอะไรอะดูภาพชีวิตแล้ว มันสะท้อนใจเหรอ?
หนูสงสารครอบครัวค่ะ
ทำไมไอถึงสงสารครอบครัวคะ
หนูคิดว่า บ้านเราควรมีกินกว่านี้ค่ะ ไม่ควรลำบากแบบนี้แล้ว

เหนื่อยค่ะแต่หนูไม่อยากให้ที่บ้าน ต้องเดือดร้อนต้องเครียด
ไอเคยร้องไห้ให้คนที่บ้านเห็นไหม

นี่คือครั้งแรกที่มีน้ำตาต่อหน้าคนที่บ้านใช่ไหม ค่ะ

หนูอยากเอาเงินไปรักษาให้แม่ค่ะ
หนูอยากมีเงินเพื่อ ให้แม่ไม่ต้องเจ็บป่วยแล้วค่ะ
ยืนอยู่ต่อหน้าครอบครัวแล้วแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ที่ครอบครัว เห็นน้ำตาของน้องนะคะ
วันนี้มากันเรียกว่าครบเลยอีกสี่ท่านนะคะที่อยู่ข้างล่าง
ขอต้อนรับคุณแม่สวัยนะครับพี่ชายคนโตพี่น้อย ก็อีกคนหนึ่งพี่โก้แล้วก็หลานนะครับน้องแบงค์นะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านนะ

นี่คือที่บ้านของน้องไอทั้งหมดก็คือสี่คนรวมน้องไอด้วยเป็นห้าชีวิตที่อยู่กันตอนนี้
มีไอเป็นคนที่ทำงานเยอะที่สุดเอาเป็นว่าเยอะที่สุดคนอื่นก็ทำงานแต่ว่าไม่เยอะเท่าไอ
เพราะไอดูท่าจะแข็งแรงที่สุดในจำนวนนี้
เพราะว่าท่านที่เหลือสุขภาพไม่ค่อยอำนวยเลยถามคุณแม่ก่อนคุณแม่เคยเห็นน้ำตาลูกสาวไหม
ไม่เคยเห็นจ้ะ จะไม่ค่อยแม่เห็น พอแม่พูดอะไรก็บอกแม่ แม่อย่าอย่าเครียดนะแม่นั่นเดี๋ยวแม่เป็นอะไรหนูจะอยู่กับใคร แม่ก็ร้องลูกก็บอกอย่าร้องอย่าร้อง เดี๋ยวหนูหายแม่
เองปกติน้องไอจะเป็นคนเข้มแข็งและคอยปลอบโยนคุณแม่ จ้ะ
วันนี้คุณแม่เห็นน้ำตาลูกสาวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคุณแม่
รู้สึกสงสารลูกจ้ะ เป็นคนเก่งมาก ช่วยทุกอย่าง
พี่เป็นอะไรก็ช่วยพี่ช่วยอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่สบายก็เฝ้าแม่
ที่เขาจ้างไปช่วยลุ้นก็เอายี่สิบบาทสามสิบบาท
ตังค์ให้แม่ซื้อกับข้าวกิน ให้บ้านซื้อกับข้าวให้หลานไปโรงเรียน
ปกติเคยเห็นแต่มุมเข้มแข็งของน้องไอใช่ไหม เข้มแข็ง
เช้ามานี่แม่ลดผักไหมเขาก็ถือขวดน้ำไปลดผักก่อน
รถนำเสร็จปั๊บเขาก็ไปที่โรงเห็ดอะแล้วก็ไปทำงาน
ก็ตอนเช้าก็ขุดตะไคร้ก่อน
ผักก่อนให้แม่นั่งทำ แล้วเขาก็ไปทำงาน
เรียกกันว่าทำสายตัวแทบขาดเลยนะคุณแม่นะ จ้ะ
เห็นบอกว่าไอเนี่ยรักครอบครัวมากเลย
รักมากค่ะมีกันอยู่แค่นี้ค่ะ รักจน เราไม่ยอมมีแฟน
หนูอยากให้ที่บ้านสบายแล้วหนูคิดว่ามันสำหรับหนูแฟนไม่ใช่เรื่องจำเป็นค่ะ
หนูอยู่กับแม่ได้อยู่กับพี่ได้ค่ะ
ก็น่าชื่นใจนะครับคุณแม่ที่มีลูกสาวแบบนี้นะฮะ
เขารักครอบครัว มากกว่าเรียกว่าเรียกว่ามากกว่าตัวชีวิตของเขาเองซะอีก
เด็กหญิงนะโตขึ้นมาแป๊บเดียวเองยี่สิบกว่าแล้วจะต้องเป็นเสาหลัก
โดยที่รับผิดชอบทั้งหมดเวลาไม่มีก็ไม่มีใครรู้
ส่วนใหญ่จะไม่มีซะด้วยค่ะอึดอัดใจไหมเวลามันอดแล้วอะ
จะจะอดไม่อดแหล่แล้วมื้อนี้ ก็หนูไม่อยากให้ที่บ้านอดค่ะ
สำหรับหนูเองหนูอดได้ แต่ที่บ้านไม่อยากให้อดค่ะ
โดยเฉพาะแม่ค่ะแกเป็นหลายโรคถ้าเกิดอดเดี๋ยวจะแย่
แม่เป็นอะไรบ้าง แม่เป็นโรคนิ้วในถุงน้ำดีค่ะ
มีโรคกระเพาะกดไหลย้อนความดันโลหิตสูงแล้วก็โรคหอบค่ะ
อะไรที่มันคิดว่าหนักที่สุดในสามโรคนี้สำหรับคุณแม่ที่ต้องเร่งด่วนต้องรักษาด่วน
ตอนนี้คือนิ้วในถุงน้ำดีค่ะ ใช่ค่ะ ต้องผ่าตัด
วิธีการที่จะผ่าตัดได้คือ ส่องกล้องค่ะ
แล้วการรักษามันก็ต้องใช้เงิน ใช่ค่ะ
ถ้าผ่าปกติเนี่ยเราก็ใช้เงินน้อยหน่อยใช้บัตรได้ ใช่ค่ะ
ถ้าผ่าปกติไม่ต้องเสียเงินค่ะ ส่องกล้องเสีย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ แต่ถ้าส่องกล้อง
หนึ่งหมื่นสามพันบาทไอมีไหม ไม่มีค่ะ ไอ
เงินก้อนที่ที่เก็บได้กว่าจะเก็บได้เลยอะ
ยากจริงเลยมากสุดของไอได้กี่บาท ได้ประมาณพันห้าค่ะ

เธอคนนี้ค่ะ เก็บได้มากสุดเลยที่เธอภูมิใจ
นั่นก็คือหนึ่งพันห้าร้อยบาท แต่ว่าค่าผ่าตัดของแม่เธอค่ะ
ที่ต้องส่องกล้องคุณผู้ชมค่ะหมื่นกว่าบาทค่ะ
เพราะฉะนั้นความหวังนี้ลิบหลีเหลือเกิน ครับ แล้วเรื่องผ่าตัดนี่ยังไง
หมอนัดเมื่อไหร่มีเส้นตายอะไรเมื่อไหร่ว่าต้องห้ามเกินกว่านี้แล้ว
หมอนัดเดือนหน้าค่ะ ต้องผ่าค่ะ ต้องผ่า
ไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้น อืมแม่อาจจะเป็นไอ้เนี่ยค่ะอักเสบ
แล้วก็มันจะแตกได้เป็นมีโอกาสเป็นมะเร็ง
เกิดมันแตกที่มีโอกาสเป็นมะเร็งค่ะไอ
เวลาอาการคุณแม่กำเริบนี่ อาการเป็นยังไงบ้าง ก็จะจุกแน่นไปหมดปวดท้อง
ปวดแบบปวดร้องไห้เลยค่ะ เคยปวดจนต้องไปนอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เลย
ทรมานขนาดนั้นเลย แล้วเวลาไอเห็นแม่ทรมานขนาดนั้นรู้สึกยังไงคะ? ใช่ค่ะ
เครียดมากเลยค่ะ หนูกลัวแบบแม่จะเป็นอะไรไปอะค่ะ หนูกลัวแบบแกเจ็บมากๆเลย
แกจะทนไม่ไหว
คุณป้ารักลูกสาวขนาดไหนคะ รักสุดชีวิตเลยค่ะ แบบว่าตายแทนได้ค่ะ
ไอ รักคุณแม่มากขนาดไหน ก็รักมากๆค่ะ อยู่กับแม่มาตลอด
ตอนที่พ่อเสียหนูก็เคว้งค่ะ ก็ยังมีแม่อยู่แม่ก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่
ให้กับทุกคนค่ะ ไอ ปกติอะไอก็ทำอย่างสุดกำลังอยู่แล้ว
ทำอย่างสุดความสามารถอยู่แล้วมีอะไรที่ทำได้ไอก็ทำอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
วันนี้ก็เช่นกัน หาโอกาสจนจนมาบนเวทีของเราได้ ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะทำอีกครั้งหนึ่งให้กับครอบครัว มีอะไรอยากบอกคุณแม่คะ?
หนูอยากให้แม่อดทนอยากให้ทุกคนอดทน ตอนนี้หนูแบบมายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ
หนูก็จะพยายามให้เต็มที่ เพื่อจะได้เอาเงินไปจุนเจือที่ครอบครัว
เอาเงินไปผ่าตัดให้แม่ เอาเงินไปใช้หนี้เขา
ที่บ้านจะได้ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาแล้ว
หนูก็จะพยายาม ก็ได้ทราบเรื่องราวของครอบครัวของไอนะครับ
แล้วก็ปัญหาต่างนะครับคุณผู้ชมก็คงทราบกันดีแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นโอกาสเป็นเวลาที่ดีของไอแล้วที่สมัครเข้ามาแล้วก็ได้รับเลือกเข้ามา
จนถึงวันนี้ได้มายืนบนเวทีตรงนี้พร้อมที่จะแข่งขันแล้ว
เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ทิ้งเรื่องทั้งหมดไว้ก่อนนะครับ
เอาแต่เรื่องเพลงเท่านั้นเพื่อที่จะได้เงินจากรายการของเราให้มากที่สุด
แต่ก่อนจะเริ่มนะครับเป็นธรรมเนียมรายการของเราครับ
เราต้องมาถามกันก่อนว่ามารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
บาทค่ะ แปดหมื่นบาทครับ
ไอจ๊ะ แปดหมื่นที่ตั้งใจไว้ว่าอยากได้เงินทุนไปสู้ชีวิต ไอจะเอาไปทำอะไรบ้าง ค่ะ
อย่างแรกเลยคือเอาไปผ่าตัดให้แม่ค่ะ ใช้หนี้ที่ค่าเช่าบ้านค่ะที่ติดเขาอยู่ค่ะ
ติดเขาอยู่เท่าไหร่คะติดค่าเช่าบ้านอยู่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
แล้วก็มีที่กู้ยืมเพื่อไปจุนเจือพี่ที่อยู่เรือนจำอีกสามหมื่นค่ะ
แต่หนูใช้ใช้ต่อเนื่องเข้าไปหมื่นนึงแล้วค่ะเหลือแค่สองหมื่น
บาทนะครับสำหรับรายการของเราต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดห้าเพลง
มีตัวช่วยให้สามตัวช่วย ตอนนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกได้พูดคุยได้ระบายออกมาบ้าง
รู้สึกโล่งขึ้นบ้างไหมครับ นะครับจะได้มีกำลังมีสมาธิสำหรับการร้องเพลงเนอะ รู้สึกโล่งค่ะ
พร้อมไหม เกมจะเริ่มแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ ไอสู้มาตลอดเลย พร้อมค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะสู้แต่ว่ามันเป็นหนทางที่ดีกว่าที่เราทำมาทั้งหมดเลย
ที่เราเคยทำมาใช้แรงใช้หยาดเหงื่อเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินแต่วันนี้ต้องใช้ความจำต่อสู้กับเพลง
ก็ขอให้ไอโชคดีกันแล้วกันนะคะ ถ้าผู้แข่งขันพร้อมแล้วนะครับ

ไปให้ได้ฝ่าฟันให้ได้ยังไงเพลงนี้ต้องไปให้ได้เพราะว่ายังไม่มีเงินทุนสะสมอยู่ถ้าพลาดตั้งแต่เพลงแรกนี้จะไม่ได้เงินทุนไปสู้ชีวิตเลยเป็นไงครับเพลงนี้ เคยฟังค่ะ เคยร้องบ้างตามงานนะคะแต่ไม่ได้ร้องบ่อยค่ะ แล้วคิดว่า จะร้องได้ไหมครับ
เพลงนี้โดยเนื้อเพลงถูกต้องหมด คิดว่าได้ค่ะ ไหว สู้ไหวนะ
แรกนะถ้าสู้ไม่ไหวใช้ตัวช่วยนะไอค่ะนะครับ
เพลงแรกนี้ยังไงก็ต้องผ่านให้ได้นะครับแต่สามารถใช้ตัวช่วยได้เลย
นะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงแรกนี้
ไอครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากร้องให้ถูกต้อง

ลงเท่านั้นเองถ้าจบลงแล้วถูกต้องหนึ่งหมื่นบาท
เกือบจะได้ไปให้คุณแม่ผ่าตัดได้เลยนะครับในเพลงแรก
นี้พร้อมนะครับไอ ครับขอให้โชคดีครับ เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท พร้อมค่ะ สมาธิพร้อมเพลง

จนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว
นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว
หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว
แล้วขอจูบที
พอจูบเราแล้วก็ลา
บอกฉันเพียงว่า
เขาจะมาปลายปี
คอยนับวันนั้นจวบวันนี้
หนุ่มในเมืองเงียบชี
ไม่มีแม่เงา
มองข้าวใบเรียว
ลมไล่จูบกล่าวเกลียว
เสียวตรงแก้มซ้ายเรา
เขาเอียงหน้าแอบ
แนบตรงแก้มเบา
กระซิบน้ำเสียงกระเซา
ว่ารักเราเท่าฟ้า
มองเจ้านกเขาคู่กัน
เพราะรักกันล้าน
ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มา
หลอกให้รอคอยเธอ
จูบแล้วลาไป เลย ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต